มาดูเจ้าแม่สายแฟชั่นคุณแม่ชมพู่อารยาโอ้โหพักนี้สวยวันสวยคืน
ที่สำคัญดูมีน้ำมีนวลเปล่งปังหลายคนเลยคาดเดากันว่าเอ๊ะ
งานนี้คุณแม่ชมของเรากำลังจะมีข่าวดีกำลังจะมีน้องให้พี่สายฟ้าและพี่พายุหรือเปล่านะคะ
แต่ก็มีหลายมุมเหมือนกันที่มองแล้วน่าลุ้นว่าน่าจะมีข่าวดี
ว่ามีแพลนเรื่องมีเบบีอยู่เหมือนกันภายในปีนี้หากไม่ติดภารกิจเรื่องงาน
เธอก็ตั้งใจจะเปิดอู่ทันทีนะคะแต่เอาจริงงานเธอก็ยุ่งอยู่นะ
ก็มีลือมาเรื่อยนะคะสำหรับท้องสองของแม่ชมพลอยเองก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ
อยากจะให้น้องสายฟ้ากับน้องพายุเขามีน้องสักทีนึงนะ
อยากเห็นโมเมนต์ที่เล่นกันสามคนว่าจะน่ารักน่าชังขนาดไหนนะคะ